มาดูเรื่องราวความรักที่จบไปแล้ว
แต่ว่าเรื่องเนี่ยมันยังอีรุงตุงนางมัน

สำหรับกันนพัฒน์แล้วก็มารีเบอร์เนอร์นั่นเองนะคะ

มีคนโยงถึงประเด็นร้อนที่มาลีกับสาวมะปรางเนี่ยนะ
เปิดใจในรายการยูทูปของตัวเอง

ฉันน่ะนะเคยทะเลาะกันเพราะมีผู้ชายคนนึงที่เคยเป็นแฟนมาลีมาก่อนนะนะแล้วก็เป็นแฟนมาลีใช่ไหมแต่ทำท่าไปจีบมะปางด้วย
เพื่อนที่เคยรักเนี่ยมันต้องหมางเมินกันมีเรื่องเนี่ยนะคะต้องผิดใจกันซึ่งเรื่องนี้เพิ่งได้มาเคลียร์ใจกันก็เมื่อเร็วๆนี้แหละ

ขอจบเรื่องนี้นะดีกว่านะส่วนข่าว
เมาส์ว่าหนุ่มกันควงสาวคนใหม่ไปเล่นเซิร์ฟสเก็ตนะ
เจ้าตัวบอกว่าอันนั้นคือคนที่ดูแลกันอยู่
ยืนยันว่าตอนนี้ยังโสดครับ
เซิร์ฟสเก็ตครับ เพิ่งเข้ามาได้อาทิตย์เดียวเองครับผม
เพราะว่า แล้วจะออกตอนไหน ใกล้แล้ว

สอนสอนกับเพื่อนเขาประมาณชั่วโมงหนึ่งก็เล่นได้เลย

ไม่มีครับไปกับคนดูแลครับเมื่อวานนี้
ไปกับพี่หนึ่งสองคนพี่หนึ่งเป็นคนถ่ายคลิปให้ครับ
เล่นกันที่สนามหลวงอะไรอย่างนี้
นี่เขารู้ดีรู้เยอะนะสำหรับเรื่องกันนภัทรนะคะ

คู่นี้เขาบอกว่าโป๊ะแตกเหมือนกัน

หนุ่มแม็กนัทพลค่ะกับนักแสดงสาว
มุกวรณิตค่ะที่มือลั่นนะ

ชาวเน็ตเก่งแคปทันค่ะ
คนเลยจับสังเกตว่าความสัมพันธ์ของคู่นี้นะ

ล่าสุดฝ่ายชายก็ออกมายืดอกเป็นแมนเลยครับ
บอกว่าตอนนี้คบกันครับ
นี่พร้อมกับเคลียร์ทุกดราม่า

แฟนต้องเป็นแบบนี้แฟนต้องขั้นนี้ถึงจะเป็นแฟน
แต่สำหรับผมน้องคือคนที่ผมอยาก

ตอนนี้ที่เราคบกันครับพี่

มุกเขาก็บอกไปแล้วว่าคือเขาตั้งใจจะไปโปรโมทสปา

เดี๋ยวมันจะดูไม่ดีหรือเปล่าเดี๋ยวคนคิดเยอะหรือเปล่า